ของวันที่สิบมิถุนายนคุณผู้ชม
รถเก๋งคันหนึ่งไปชนชายเล่ร่อนชนตุ้มเสร็จปั๊บนะ
ลากไปบนทางเท้าไกลเป็นยี่สิบเมตรนะฮะน้องมิ้นคุณผู้ชมครับ
ปรากฏว่าผู้หญิงมาแสดงตัวกับตำรวจ

แต่จากการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว
ตำรวจบอกว่าไม่ใช่คุณยังไม่ได้ขับ

ลองดูกล้องวงจรปิดฮะ รถยนต์ทับคนครับ คนที่ชอบนอนอยู่ตรงนี้หน้าหน้าร้านยาเนี่ย ที่มีผม
ผมว่าใช่อะคนจอ ผมว่าผ่านมาพอดีเลย
คนเดินเท้าครับอยู่บนสวนหย่อมของคอนโด
นี่เราให้ดูต้นเรื่องก่อนตอนที่เกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับ
รถชนเสร็จแล้วลากชายเล่ร่อนขึ้นมาอยู่บนทางเท้าแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งครับ
ที่เกิดเหตุพบโตโยต้าอัลติสครับทะเบียนกรุงเทพนะ
ปีนขึ้นไปอยู่บนทางเท้าแบบนั้นไปชนกับพุ่มไม้ประดับ
กันชนหน้าพัง แต่ที่ใต้ท้องรถสิครับ
พบศพชายเร่ร่อนฮะไม่มีเอกสารติดตัวอะไรเลย
อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีได้นอนหายใจรวยลินอยู่นะครับ
นุ่งผ้าขาวม้าแล้วก็สวมเสื้อสีขาว
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเอาร่างเขาออกมานะครับ
แล้วพยายามปั๊มหัวใจแต่ไม่ทันฮะ
เขาเสียชีวิตอยู่ในจุดเกิดเหตุนั่นแหละครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าในรถเนี่ยมีผู้ชายหนึ่งคน

ผู้ชายมีแผลที่หน้าผากมีคราบเลือด
ติดอยู่ที่ถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับครับ
แล้วก็ประตูรถด้านหลังคนขับนะฮะ ขณะที่นางสาวอรวรรณอายุสามขออภัยครับ
อายุยี่สิบสองปีอยู่ในรถเล่าบอกว่าเธอขับรถไปรับแฟนนุ่มที่ร้านเหล้า
ย่านลาดพร้าวระหว่างขับกลับนะเธอขับกลับคอนโดมิเนียม
จนมาถึงที่เกิดเหตุนี่แหละจะเลี้ยวเข้าคอนโดมิเนียมอยู่แล้ว
มีรถมาตีคู่ก็เลยหักหลบเป็นจังหวะเดียวกับที่ชนชายเล่ร่อนเข้า
อยู่ริมถนนพอดีนะฮะ ด้วยความตกใจครับก็เหยียบส่งไปเนี่ยครับพุ่งไปอยู่บนทางเท้า
แล้วไปชนกับพุ่มไม้ประดับตรงนี้ ตำรวจไม่เชื่อครับ
หลโยธินฮะเพราะว่ามีข้อสงสัยหลายอย่าง
ส่วนร่างผู้ตายชายเล่ร่อนส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวศครับ
รถคันที่เกิดเหตุเนี่ยมีนั่งมาสองคนนะครับ
มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งแล้วก็
หนึ่งแต่ว่าตอนที่พนักงานสวนไปถึงที่เหตุเนี่ยอ่า
ผู้หญิงเนี่ยสุภาพสตรีท่านที่ที่พูดถึงเนี่ย
แสดงตัวเป็นผู้ขับขี่นะครับแต่ว่าอ่า
พนักสวนเองเนี่ยก็ต้องดำเนินการรวบรวม
พยานหลักฐานนะครับสอบพยานนะดูกล้องวงจรปิด
ถ้ามีนะครับในที่เหตุเพื่อที่จะพิสูจน์ทราบ
แล้วก็ให้ข้อได้จริงเป็นที่ยุติว่าใครเป็นผู้ขับขี่ที่แท้จริงนะครับ
แล้วก็เหตุเนี่ยเกิดยังไงเกิดจากความประมาทของผู้ตาย
หรือเกิดจากความประมาทของฝ่ายรถยนต์ ก็ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่ครับ
ตรวจสอบกล้องอยู่ครับ เอาล่ะที่ตำรวจไม่เชื่อ
เพราะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมฮะ
ได้หลักฐานมา ยืนยันชัดว่าผู้ชายเนี่ยเป็นคนขับ
ซึ่งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ผู้หญิงไม่ได้นั่งมาในรถด้วยแล้วจากภาพเนี่ย
ผู้หญิงเนี่ยที่อ้างว่าเป็นคนขับ

เนื่องจากเธออาศัยอยู่ที่คอนโดมิเนียม

พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกครับรองผู้ประชาการตำรวจนครบาน
ในฐานะโคศกกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
ท่านเปิดเผยบอกว่าหลังจากตรวจสอบอย่างละเอียด
คือผู้ชายเขามียศเป็นร้อยตำรวจโท

สังกัดสำนักงานนะฮะสำนักงานเลขานุการ

หรือหรือผู้หญิงเขารับเอง แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีในเรื่องของการแจ้งความเท็จอยู่แล้ว สำหรับการแจ้งความดำเนินคดีครับพนักงานสอบสวนเตรียมแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับนายตำรวจผู้ขับขี่ส่วนผู้หญิงโดนนะฮะโดนก็คือถูกดำเนินคดีในความผิดแจ้งข้อความอันเป็น